คุณผู้ชมคะเมื่อตีสามที่ผ่านมาค่ะมีไฟไหม้
ที่อาคารราชเทวีอพาร์ทเมนต์นะคะเพชรบุรีซอยสิบแปด
อาคารนี้เขาทำเป็นเหมือนให้ห้องเช่าเป็นร้อยห้องเลยนะคะ
แล้วก็อยู่ในซอยค่อนข้างแคบพอไฟไหม้เนี่ย
ดับเพลิงเข้าไปยากพอสมควรเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตนะคะ
รายแล้วก็บาดเจ็บอีกเยอะเลยค่ะ
คนก็รายงานว่าระหว่างที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ย
คนที่อยู่ในตึกนี้เห็นไฟแว๊บบางคนเขาก็จะพยายาม
เอาไฟฉายมากระพริบกระพริบเอาโทรศัพท์มือถือมาส่องไฟ
ว่าเขาอยู่ตรงนี้นะห้องนี้นะชั้นนี้นะให้ช่วยหน่อยเนี่ยค่ะ

ใช่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะคาดว่าสาเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นเพราะว่ามันมีจุดช่องบางช่องที่มันเกิดไฟฟ้าเกิดปัญหา
อยู่สักประมาณชั้นหกได้ แล้วก็ควันมันก็พุ่งขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ
ควันเยอะมากคนที่หนีไม่ได้แล้วควันมันขึ้นไปเยอะเนี่ย
เขาก็เลยเสียชีวิตนะคะ เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสามที่ผ่านมา ครับ
บางส่วนพยายามจะส่งสัญญาณบางส่วนกระโดดลงมาด้านล่างก็มี
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยนะพยายามประชาสัมพันธ์ว่าก้มต่ำนะ
เอาผ้าชุบน้ำมาปิดจมูกนะเพราะควันมันเยอะ
ให้ออกมายืนริมระเบียงจะได้มีอากาศหายใจ
ทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนะคะในตึกควันเยอะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นอุปสรรคค่อนข้างมากในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เข้าไปกันหลายชุด
หนึ่งก็ช่วยเหลือคนในตึกชุดหนึ่งเอาเครื่องระบายควันไปช่วยระบายควันออกจากตึก
ก็ระบายออกมาได้พอสมควร ซอยแคบค่ะรถเข้าไปยากก็ต้องต่อสายยาง ครับ
เพื่อที่จะฉีดน้ำสกัดไฟ สี่ชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แล้วก็ลำเลียงคนที่ตกค้างออกมาได้ทั้งหมดไฟไหม้ตีสามช่วยได้หมดหกโมงเช้าเลยนะคะ
มีหนึ่งในผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารนี้นะคะนายสิริศักดิ์เกียรติหนุนทวีอายุสามสิบเจ็ดปีเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ตอนแรกผมก็นอนอยู่ประมาณสักตีสองครึ่งถึงตีสามเนี่ยฮะมันก็มีเสียงคนโวยวายออกมา
ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นคนทะเลาะอะไรกันก็เลยไม่ได้เปิดประตูออกไปประมาณสักสิบนาทีได้นะฮะ
ตอนแรกเข้าใจว่านึกว่าเป็นเรื่องอะไรปกตินึกว่ามีอะไรทะเลาะอะไรกัน
แต่พอควันเยอะขึ้นมาเนี่ยก็ต้องหาทางออกไปอยู่ตรงระเบียงแทนนะครับ
จนรอไปสักพักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะมีคนมาเคาะประตู
เราถึงพยายามแหวกแหวกทางแล้วก็เดินไปเคาะประตูซ้ำ
พอดีประตูที่ห้องเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันโดนความร้อนแล้วมันเปิดออกไม่ได้
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเหมือนกับว่าใช้ค้อนทุบตรงช่องระบายอากาศตรงข้างประตูข้างล่าง

อาคารนี้นะคะสูง สิบสาม ชั้นค่ะ ก็เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นหอพัก
ชั้นหนึ่งเป็นอาคารสำนักงานเป็นร้านค้า
ชั้นสองถึงชั้นสิบสามเป็นห้องพักยี่สิบห้องรวมแล้วสองร้อยสี่สิบห้อง
ชั้น สิบสี่ ก็คือดาดฟ้านะคะเนี่ยค่ะชั้นหนึ่งมี ยี่สิบ ห้องก็ไล่เรียงไป
อาคารนี้ก็ค่อนข้างสร้างมานานแล้วขออนุญาตก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อะค่ะ
ก็เป็นการวางระบบความปลอดภัยอย่างถูกต้องตามกฎหมายในสมัยนั้นน่ะนะคะ
อาคารนี้เนี่ยสร้างก่อนการออกกฎกระทรวงฉบับที่ สามสิบสาม และถูกบังคับใช้ปี สองพันห้า
ระบบรักษาความปลอดภัยหรือระบบการควบคุมเพลิงก็เลยไม่สมบูรณ์เหมือนอาคารสมัยใหม่
แต่ว่ามีการออกกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบเจ็ด มาควบคุม อาคารนี้เขาก็เลยทำบันไดหนีไฟ
บันไดลิงสายน้ำควบคุมเพลิงเขาก็ทำถูกต้องตามกฎหมายที่มีเพิ่มเข้ามา
ต้นเหตุก็คือช่องเก็บสายไฟที่ชั้นห้าน่าจะเกิดเหตุจากช่องนี้ล่ะ
มันมีปัญหาควันไฟก็พุ่งขึ้นไปถึงชั้นหก
ชั้นหกก็ร้อนเลยแล้วก็มีความหนาแน่นอยู่เนี่ยชั้นแปดถึงชั้นสิบเอ็ดเนี่ยก็เลยหนักหน่อย
ชั้นสิบสองมีคนเสียชีวิตคนหนึ่งนายพีรณัฐอินวกุลอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองค่ะ
เพราะว่าห้องนี้มันไปอยู่ใกล้กับช่องเก็บสายไฟที่มันมีปัญหาไงคะ
ควันมันเลยเยอะแล้วลอยขึ้นไปปกคลุมห้องอย่างรวดเร็ว
นายพีรณัทที่อยู่ในห้องก็เลยหนีออกมาไม่ทัน
เนี่ยอยู่ในห้องนี้ จากชั้นห้าแล้วมันก็ขึ้นไปหกแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลย
เหมือนเจ้าหน้าที่บอกไงเวลามีควันแบบนี้ให้ก้มต่ำก้มต่ำควันมันลอยขึ้นข้างบน
มีกลุ่มผู้ที่รอดชีวิตอยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะ
ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นนะแต่เขาบอกว่าเกมเนี่ยมันจะสามารถเปิดไมค์พูดคุยกันได้ด้วย
พอเขาเห็นควันมาแล้วก็เปิดประตูไปดูนอกห้องปรากฏว่าเห็นไฟไหม้เขาก็ตะโกนเลย
บอกเพื่อนเขาที่เล่นด้วยกันเนี่ยไฟไหม้ไฟไหม้รีบหนีก็เลยรอดตายกันนะฮะ
ส่วนการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็ติดค้างนะครับตอนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต้องจัดชุดเดินเท้าขึ้นไปบนอาคารเป็นกลุ่ม
เคาะประตูห้องด้านบนทีละห้องเอาให้แน่ใจเลยว่าไม่มีใครติดค้างอยู่ภายใน
หลังจากนั้นก็ทยอยพาผู้ติดค้างไปอยู่บนชั้นดาดฟ้าก่อน
เพื่อรอการช่วยเหลือแบบตัวต่อตัว ต่อตัวต่อตัวกันลงมาข้างล่าง
แล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างได้ทั้งหมดนะฮะ
ก็จะมีผู้ที่เสียชีวิตนั่นแหละที่ช่วยกันไม่ทันนะครับ
ก็หลังจากเกิดเหตุมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ฮะพลเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับก็เดินทางไป
บอกว่าคาดว่าต้นเพลิงมาจากห้องเก็บสายไฟที่ชั้นห้า
ตอนนี้กำลังตรวจสอบว่ามีสาเหตุมาจากอะไร
เนื่องจากอาคารนี้เก่านานกว่า สามสิบ ปีสายไฟกับระบบต่าง
อาจจะเก่าแก่แล้วก็ชำรุดทำให้มีเปลวเพลิงแล้วก็ทำให้เกิดกลุ่มควันขึ้นมาได้
ล่าสุดทางเขตรัชเทวีตอนนี้เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจัดหาที่พักพิงกับเยียวยาให้แล้ว
ให้ผู้เสียหายมาแสดงตนเพื่อเข้าตรวจสอบทรัพย์สินในอาคารได้
เบื้องต้นมีคนเสียหายมาลงทะเบียนไว้แล้วกว่าหนึ่งร้อยคน อาคารนี้
สร้างมานานแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าสายพวกนี้มันจะเก่า เสื่อมหรือว่า มันก็อาจจะ เสื่อมคุณภาพเนี่ยก็ไปช้อทางท่านปลัดกทมก็ได้สั่งให้ผู้อำนวยการเขตราชเทวี ไปตั้งศูนย์แล้วเนี่ยตรงนี้เอง ข้างหลังนี้แล้วก็ เมื่อสักครู่ได้คุยกับเจ้ากรมพลังงานทหาร ท่านเจ้ากรมก็บอกว่าใช้ได้หมดเลยพักอาศัยตรงนี้ท่านเจ้ากรมอนุญาตให้ใช้ได้ทั้งหมด นะครับ
เราก็ดูแล ก็เชื่อว่าขณะนี้เราปิด ไม่ให้คนขึ้นไปเลยเพราะว่า
ทรัพย์สินของผู้ที่พักอาศัยอยู่ในตัวอาคารเนี่ยก็ยัง ไม่อยากให้เขามีทรัพย์สินเสียหายศูนย์หาย
เรายังไม่ให้ใครขึ้นไปทั้งหมดนะเจ้าที่เราจะดูแลให้นะครับจะดูแลให้
ส่วนการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุนะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
พนักงานสอบสวนสนพญาไทก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐาน
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางมาด้วยนะคะ
ท่านก็บอกว่าก็ตอนนี้กำชับให้ทางสนพื้นที่สอบปากคำพยาน
สอบไปแล้ว ยี่สิบ ปากก็จะเร่งสอบปากคำให้เสร็จให้เร็วที่สุด
เพื่อสรุปสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องโครงสร้างอาคารอาจใช้เวลาอีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ
จะสรุปได้ว่าจะสามารถใช้การได้ต่อมากน้อยขนาดไหนนะครับ